ไปดูคลิปนี้ค่ะแชร์กันผ่านเพจท้องถิ่นชื่อดังนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มเมื่อคืนนี้
มีพลเมืองดีเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้
มีผู้ชายเนี่ยไปรุมทำร้ายร่างไปทำร้ายร่างกาย
ผู้ชายที่เขาขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วเดี๋ยวไปดูนะขนาดมีคนพยายามจะห้ามเนี่ยนะ
ยังไม่หยุดไปดูค่ะว่าทำร้ายร่างกายหนักขนาดไหน
ไม่มีทะเบียนอะ รถไม่มีทะเบียนด้วย มอเตอร์ไซค์อะฟุบไปเลย
อย่าเปิดทำไมเล่าไม่ให้มันเห็น
ก็ดูทะเบียนนี่ทะเบียนข้างหน้าทะเบียนอะไรอะนะ
ก็ทะเบียนมันมองไม่เห็นไง
บอใบไม้รอเรือ
นี่แหละค่ะมีพลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์

เตะทั้งต่อย
คนเสื้อดำจะไปห้ามเนี่ยยังไม่หยุด
คนที่ลูกศรสีแดงชี้อยู่คือคนที่ก่อเหตุนะคะ
คนเจ็บคือลูกศรสีเขียวนะคะ
คนเสื้อดำคือเพื่อนของคนเจ็บจะไปห้ามอะ

จนคนเจ็บนี่นิ่งไปกับพื้นแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กลางถนนสายสุขุมวิทย์
ใกล้กับจุดกลับรถซอยสันติคามตำบลสำรงเหนืออำเภอเมืองสมุ
นะคะ คนที่ถูกทำร้ายเนี่ยโอ้โห

ลากไปกองเอาไว้ที่ข้างทางอะ

จากเหตุการณ์นี้นะคะเราให้คุณสุชาดาสิริคง
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องให้
ไปที่ซอยสันติคามจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
นางสาวชะนันชิตาแสงมณีอายุยี่สิบ
เป็นชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุนะคะ
เขาบอกว่าช่วงเกือบสามทุ่มเมื่อวาน
ได้ยินเสียงคนเสื้อฟ้าถามผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์ว่า

กล้าด่ากูเหรอ ได้ยินเสียงแบบนี้ก่อน หลังจากนั้นค่ะ ค่ะ
ชายเสื้อฟ้าก็เอาเลยทั้งต่อยทั้งเตะเตะก้านคอ
จนเขาสลบลงกลางถนน
แล้วก็ลากเข้าไปวางเอาไว้ข้างทางแล้วก็หนีไปอะ
ตอนนั้นมีพลเมืองดีขี่รถจักรยานยนต์ตามมาเห็นเหตุการณ์นะคะ

แต่ชายเสื้อฟ้าที่ก่อเหตุก็ขึ้นรถกระบะแล้วก็ขับหนีออกไปแล้ว
คนเจ็บกับเพื่อนก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเหมือนกัน
พอรถกู้ภัยมาถึงก็เลยไม่เจอใครค่ะ
ปุ๊บเขาก็เหมือนคุยกับพี่ที่เขาขับรถมอไซค์ตามมาเหมือนเขาจอดถามว่ามีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอคุยกันหนูไม่แน่ใจว่าเขาคุยอะไรเพราะว่ามันมันไม่ได้ยิน
พี่ผู้ชายเสื้อฟ้าก็ขึ้นรถแล้วก็ขับออกไป

ว่าปกติถนนเส้นนี้เกิดเหตุลักษณะแบบนี้บ่อย

แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เนี่ยหัวร้อนทะเลาะกันบนถนน
ทีมข่าวก็พยายามตามหาผู้ชายเสื้อฟ้าในคลิปนะ

อยู่ในซอยวัดด่านสำโรงตำบลสำโรงเหนือ

เขามีลูกเล็กไม่อยากจะให้รับรู้

ผู้ชายเสื้อสีดำที่อยู่ในคลิปกับคนเจ็บมาด้วยกัน
คาดว่าคนเจ็บน่าจะเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เพราะว่าใส่หมวกกันน็อกอยู่นะคะ ค่ะ
ผู้ชายเสื้อดำในคลิปเป็นคนซ้อนตัวเองเนี่ยขับรถกระบะมาคนเดียวคนเสื้อฟ้าเขาบอกเขาขับรถกระบะมาคนเดียว คือมันเกิดเหตุคนขี่รถจักรยานยนต์น่ะ

แล้วมาหาเรื่องเขาก่อนค่ะเขาอ้างแบบนี้นะ

ต่อยทั้งเตะก้านคอจนสลบไปเลย

คนเสื้อฟ้ากับคนเจ็บแล้วก็คนที่ยืนอยู่ในเหตุการณ์นะ

แต่คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ที่เขาถูกทำร้ายเนี่ย

แต่เบื้องต้นก็เรียกผู้ชายเสื้อฟ้าคนนี้เนี่ยไปคุยเรียบร้อยแล้ว
ก็เป็นเหตุทะเลาะวิวาดกันในพื้นที่สาธารณะ